เริ่มต้นที่ข่าวดีของแม่สุสุนารีราชศรีมาค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะจำได้ไม่เอ่ยค่ะแม่สู่ต้องเข้าโรงพยาบาล
เพราะว่าตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ว่าแม่สู่ของเรานะคะก็ยังคงต้องกักตัวต่อในโรงพยาบาลอีกสิบสี่วันค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมดูภาพนี้เลยดีกว่านะคะนี่
วันนี้นะคะแม่สู่ได้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากลูก

คุณผู้ชมน่ารักน่าเอ็นดูมากนะคะวิ่ง
วิ่งล้อมหน้าล้อมหลังกันใหญ่เลยล่ะค่ะ

พี่แจ๊กกะลินทักไลน์หาแม่สุทันที

ใช่วันนี้คุณคุยอะไรกับเขาทุกวันเลยนะวันนี้
เพราะว่าเราดีใจนะคะที่แม่สู่แบบหายแล้วนะคะ

ว่าตอนนี้อาการปกติดีทุกอย่างนะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าแม่สู่ในแข็งแรงดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาการเนี่ยไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่ก่อนเข้า
โรงพยาบาลค่ะจนถึงวันนี้แม่สู่บอกว่าชิลๆสบายๆลูกแล้วระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น ในไลน์อยากจะโชว์มากเลยจ้ะแม่สู่อยู่ดีคุณผู้ชมแกก็แบบเล่าให้ฟังอะ ยังไงคะ
เลขห้องโรงพยาบาลที่แกพักอยู่ที่รักษาตัวคุณผู้ชม
ก่อนเราไปถามแม่สู่เขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ภาษาคนแบบแม่ลูกเออนะคะปรากฏว่าคุณผู้ชมฟังให้ดีนะคะ
อีกกี่วันเนี่ยใกล้วันที่วันที่หนึ่งแล้วนะ

คุณสุนารีราชศรีมาบอกนะคะว่าเลขห้องนะคะที่แม่สุเนี่ยพักรักษาตัวคือเลข

ถูกต้องเรือนขวัญเธอใช่แล้วนะคะเธอคือนัมเบอร์วันจริง

ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ไปตามเลขแม่น้ำหนึ่งที่ในมือพี่หนุ่มกัญชัยจำได้ไหมคะตอนนั้นนะคะ
แง้มดูเห็นเขาบอกว่านะว่าเป็นศูนย์กับเก้า
ว่าท้ายที่สุดเราก็ดีใจที่แม่สุเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับมาสร้างผลงานละ
นะคะนอกจากน้ำหนึ่งแล้วน้ำแจ๊คนี่แหละนะให้ความหวังเราตลอดเลย
ก็ต้องรอดูนะคะแม่อาจจะให้ปังให้โชคก็ได้นะคะ
สาธุเพียงค่ะแม่จ๋า
ก็เรื่องของดวงก็รอลุ้นกันไปนะคะ